ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราเกริ่นเอาไว้

คนร้ายบุกยิงเด็กช่างชั้นปี๔

ซึ่งก็ไปเกาะเหตุต่อหน้าต่อตาแม่เลยนะคะ
คุณผู้ชมทำให้น้องบาดเจ็บสาหัสนะคะ
แล้วก็เรียกว่าเป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญ
จากเหตุการณ์นี้นะคะตำรวจสนลาดพร้าวพร้อมกับเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
มาตรวจสอบเหตุที่มีผู้ถูกยิงเสียชีวิตนะคะอยู่ที่บริเวณปากซอยนวมินห้าสิบเจ็ดหมู่บ้านวังทองเฮาส์ค่ะ
พบศพนายกมลวิทย์สุวรรณทัศน์อายุ ยี่สิบสี่ ปี นอนเสียชีวิตอยู่ข้างรถจักรยานยนต์ฮอนด้า
ตรวจสอบเบื้องต้นก็มีบาดแผลจากกระสุนปืนอยู่ที่กลางลำตัวในสี่นัด
กระสุนฝังในแล้วก็พบหัวกระสุนไม่ทราบขนาดตกอยู่ข้างศพด้วยนะคะ
ไปสอบถามแม่ของผู้เสียชีวิตคือนางเข็มมณิสุวรรณทัศน์อายุห้าสิบสี่ปี
เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุเกิดขึ้นสี่ทุ่มเมื่อคืนนี้แหละค่ะ
ลูกชายนี่นะคะมาช่วยคุณแม่ที่ร้านขายขายของขายอาหารนี่นะคะ
ลูกชายเนี่ยกำลังไปขยับรถจักรยานยนต์เพื่อที่จะใส่ถังน้ำเนี่ย
เพื่อที่จะเข็นรถใส่ถังน้ำไปล้างชาม

จากนั้นนะคะช่วงที่ลูกกำลังเข็นรถจักรยานยนต์นี่แหละค่ะ
แม่บอกได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสี่นัด

ก็เห็นลูกชายล้มลงที่พื้นแล้วล่ะค่ะ
ส่วนคนร้ายเนี่ยนะคะคุณแม่บอกว่า
เห็นเป็นผู้ชายสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีน้ำเงิน
หมวกกันน็อกแบบเต็มใบปิดบังใบหน้า
วิ่งขึ้นไปขี่รถจักรยานยนต์ที่มีคนร้ายอีกคนนึง
ติดเครื่องรออยู่ใต้สะพานลอยหน้าปากซอย
แล้วก็ขับรถหนีหายไป

เป็นคนเรียกให้เขาไปเอารถเข็นน้ำออกมา
เขาก็เดินพอเขาเดินไปปุ๊บเขาก็มายิงข้างหลังเลย
เราเป็นคนบอกว่าบิ๊กไปเอารถเข็นที่จอดอยู่ตรงนี้ออกมา
เพราะว่าเราจะตักน้ำแล้วเราจะล้างจานแล้วเราจะเก็บแล้วไง

ตอนนั้นคุณแม่อยู่ไกลน้องแค่ไหน เห็นเหตุการณ์เลยไหม นี่ไงนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย เห็นเลยเนี่ย
หน้าตาแบบบาดตาเนี่ยเห็นเลยมันวิ่งมันวิ่งแล้วมันยิงปั้งปั้งปั้งปั้งอะซึ่งเป็นมันเป็นมันเป็นระยะใกล้มากเลยอะ
แม่บอกว่าลูกชายเนี่ยเรียนอยู่ชั้นปีสี่คณะโลจิสติกของสถาบันแห่งหนึ่งนะคะ

พอเลิกงานประมาณสองทุ่มก็จะกลับมาช่วยแม่ขายราดหน้าขายผัดซีอิ๊วที่ซอยนวมินทร์ห้าสิบเจ็ดนี่แหละค่ะ
โดยแม่มาเปิดร้านขายที่นี่ประมาณสองเดือนมาแล้ว
แม่ก็ไม่คิดว่าลูกชายเนี่ยจะมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้เพราะเรียนอยู่ปีสี่ใกล้จะจบเป็นเสาหลักของบ้านอีกคนนึงเหมือนกัน
ตำรวจก็สันนิษฐานนะคะว่าคนร้ายได้ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดรอผู้ตายแล้วล่ะ
นมาก็ลงไปยิงไปเกาะเหตุจนผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะได้เสียชีวิตลง
แล้วจากนั้นก็หลบหนีไปโดยที่ยังไม่ทราบเส้นทาง
แต่ว่าตำรวจบอกว่าจะตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อหาทางที่คนร้ายใช้หลบหนีไปนะคะ

เพื่อหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปด้วยค่ะ